จากช่วงที่แล้วที่ใครก็อดใจไม่ไหวต้องลุกไปหาเฝอเวียดนามทาน
ตอนนี้กลับมาที่หน้าจอโดยด่วนค่ะเพราะนักเล่าเส้นสุดหล่อของเรากำลังจะพาไปพบกับร้านผัดไทยเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี
เจ้าของฉายาผัดไทยตะหลิวสั้นสั้นสั้นสั้นอ้าวถ้าประจำที่กันเรียบร้อยแล้วก็ตามคุณน็อตไปกันเลย
สวัสดีครับพี่หมูครับสวัสดีครับพี่หมูเดี๋ยวเชิญคุยกันหน่อยสิ
เห็นบอกว่าที่ร้านแห่งนี้เนี่ยมีฉายาประจำร้านด้วย ว่าผัดไทยตะหลิวสั้น ใช่ ถูกค่ะ
มีที่มาที่ไปไงครับสำหรับฉายานี้ อ่าตะหลิวเนี่ยตั้งแต่รุ่นย่า อากงคือปู่อะค่ะเป็นคนทำ ครับผม เป็นคนทำ
ผัดไทยเป็นคนเริ่มต้นว่างั้นเถอะครับผม แล้วก็อย่างตะหลิวนี่เขาจะจับกระชับมือไงฮะเวลาผัดเยอะๆเนี่ยมันจะ มีกำลัง
ที่ใช้ตะหลิวสั้นเนี่ยเพราะว่ามันถนัดว่างั้นเถอะ ก็เลยใช้มาตลอด ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเห็นบอกว่าต้องใช้ตะหลิวสั้นเนี่ยเพราะว่าผัดแล้วอร่อยกว่าจริงหรือเปล่า
เคยเปลี่ยนตะหลิวไหม เออใช้สั้นมาตลอด อะโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในแล้วกัน ไม่เคยค่ะ ถูก
ในเรื่องของผัดไทยที่นี่ดังยังไงนอกจากฉายาตะหลิวสั้นแล้วนะครับผม ค่ะเชิญค่ะ
ชื่อผัดไทยตะหลิวสั้นนั้นนะคะชื่อนี้อยู่คู่กับร้านมายาวนานแล้วล่ะค่ะ
ลูกค้าเรียกกันติดปากก่อนที่คุณพ่อของพี่หมูจะตั้งชื่อร้านว่าผัดไทยนานาซะอีก
เรียกว่าส่งต่อกันทั้งเรื่องสูตรและเอกลักษณ์การใช้ตะหลิวสั้นกันเลยทีเดียว
แหมลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยนะคะครอบครัวเนี้ย
บุกเข้ามาในครัวแล้วนะเรามาพูดถึงเรื่องของส่วนผสมแล้วกันของการทำผัดไทยของเรา
แต่ก่อนเป็นส่วนผสมขอดูตะหลิวหน่อยครับว่ามันสั้นจริงหรือเปล่า
เออมันสั้นกว่าปกติเนอะอันนี้ต้องสั่งทำพิเศษไหมพี่ อันเนี้ย
อันนี้เป็นกลายเป็นว่าพ่อทำทิ้งไว้ให้

อย่างนี้ค่ะก็ต้องเอาตรงนี้ออกแล้วก็ซื้อ หมายถึงว่าเอาของใหม่เนี่ยมาใส่ลงไป

สำคัญตรงด้ามตัวนี้อันนี้ก็น่าจะหลายอันแล้วนะ

พ่อเสียไปตั้งแต่ปีสามเจ็ด สามเจ็ดก็

ในส่วนผสมของผัดไทยมีอะไรบ้างครับ

นะฮะเราใช้ชนิดดีค่ะอย่างดีครับ

เวลาเตรียมต้องเตรียมไงต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนไหม

ชิมสิฮะอร่อยค่ะลองชิมดู

ก็เต้าหู้น้ำตาลทราย

เพราะว่าไม่ขัดสีเพราะว่าไม่มีสารฟอกค่ะ

กุ้งแห้งนี่เอามาจากท่าเตียนค่ะ
แล้วก็มีต้นหอมกุช่ายกุช่ายนะฮะ
แล้วก็ถั่วงอก

ก็มีเส้นเล็กค่ะ

คือเราจะเลือกโรงงานใช้ เพราะว่าโรงงานอัน
เนี่ยแป้งเขาผสมแป้ง

ผม ก็ไม่เหนียวจนเกินไป
แล้วก็ไม่ไม่ล่วนเกินไป

ผสมเส้นอีกชนิดหนึ่งเข้าไปด้วย
ก็คือให้มันผัดง่ายขึ้น

พอเวลาเขาโดนน้ำแล้วเขาจะเกาะเป็นก้อน

ก็แค่ว่ามาทำให้เราผัดง่ายขึ้น

มีพริกพริก พริกป่น ค่ะพริกป่น
อะไรนี่อะไร อันนี้คือน้ำส้มสายชูหมัก

ก็มันจะออกเปรี้ยวๆแล้วจะมีอมหวานนิด

ใส่ทูกัด อันนี้อะไรครับ ใช่
อันนี้คือน้ำตาลปี๊บละลายน้ำ

น้ำมันอะไรอะน้ำมันหมูอ่าน้ำมันไม่ค่ะ

อันนี้คือน้ำมันที่เห็นเป็นสภาพอย่างนี้

ที่จะมาใส่คู่กับผัดไทยนะคะ
น้ำมันที่ทอดกุ้งเราก็ลงในหม้อเลย

แล้วก็เอามาผัดมันก็จะหอม
คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นผัดไทยบางร้าน
นำกุ้งลงไปผัดกับเส้นเลยใช่ไหมล่ะคะแต่

ขอยกระดับความอร่อยให้เข้มข้นยิ่งขึ้น

แล้วก็นำน้ำมันที่ได้จากการทอดกุ้งนี้

เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสั่งผัดไทยกุ้งสด

เวลาทานก็จะได้กลิ่นหอมของกุ้งคละคุ้ง
อยู่ในเส้นผัดไทยไปด้วยนั่นเองค่ะ
เอาละฮะเรียบร้อย

ตั้งแต่ดั้งเดิมเขาใช้ตะเกียบกันค่ะ
เพราะว่าสูตรของย่าเป็นคนจีน

มะนงมะนาวไหม ก็แล้วแต่ถ้าบีบ
มะนาวลงไปสักชิ้นหนึ่งมันจะหอม อ๋อแนะนำแนะนำให้บีบสักชิ้นหนึ่งนะฮะผม

แม่ดูแล้วเส้นมันไม่เหนียวติดกันเลยนะ

ตอนนี้ถ้าใครชอบที่จะเผ็ดหรือจะหวานเขาก็เติมของเขาต่างหากไป
แต่นี่ปรุงมาแล้วเรียกว่า เรียบร้อยแล้ว ปรุงให้เสร็จ ค่ะ
คือคลองบังลำพูตรงนี้ค่ะก็เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนู้นใกล้ๆกับโรงลิเกหอมหวนสมัยก่อน

ไม่เคยขายเป็นเป็นรถเข็นอะไรเลย

ตอนนี้ตลาดทุเรียนเนี่ยไฟไหม้บ้านอาม่าเขาไฟไหม้

ตรงนู้นเขาก็จะเอาที่คืน เอาที่คืน

ตรงนี้นี่ย่างเข้าปีที่ สิบหก
นั้นเนี่ยความนิยมของคนรับประทานผัดไทยเยอะ

เยอะค่ะเยอะเยอะเพราะว่าร้านเราจะขายดีมาตลอด ตลอด

แต่เปิดมานี่คือขายดีมาตลอดทุกรุ่นเลยเหรอ

แล้วก็คือเริ่มต้นก็คือเป็นตะหลิวสั้นมาตั้งแต่รุ่นคุณย่าเลย

เขาเป็นคนจีนที่มาจากเมืองจี

แล้วพอต่อมามาเออพอพ่อโตก็มารุ่นพ่อ

พ่อก็มาทำพ่อก็ขายมีข้าวผัดผัดไทยอาหารตามสั่งที่อย่างเงี้ย
ตอนนี้ช่วงหลังผัดไทยขายดีมาก

ก็เลยทำไม่ทันก็เลยเหลือผัดไทยอย่างเดียว

อ่าเปิดตั้งแต่คือใกล้เที่ยง ใกล้ใกล้เที่ยงเพราะว่าเปิด ใกล้ใกล้เที่ยงเหรอ
เร็วกว่านี้ทำไม่ไหว โอ้โหใกล้ๆเที่ยงปิดกี่โมง ปิดบ่ายสามโมงทานข้าว
พักผ่อนหนึ่งชั่วโมง แล้วก็สี่โมงเปิดอีกรอบหนึ่งไปจนถึงสามทุ่มหยุดเสาร์อาทิตย์ ใช่ ครับ ปิดเสาร์อาทิตย์เหรอ เสาร์อาทิตย์ปิดด้วยขายเฉพาะวันธรรมดาด้วย โอ้โหต้องถามถึงความภาค ใช่

ของพี่หมูดีกว่าเรียกว่าเป็นรุ่นที่สามแล้วที่เอา

รู้ความสามารถในด้านการทำอาหารของอาม่าอากงของ

นาดนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ ครับ คือมันเป็นอาชีพอิสระ จริง ๆ แล้วตัวเองนี่ก็เคยไปทำงาน อ่า เคยไปทำงานมา ตอนนี้เรามีประสบการณ์สองอย่าง ประสบการณ์ค้าขายกับประสบการณ์ทำทำงาน เราก็เลือก เรา ที่อื่น อืม ครับ อืม อืม
อย่างลูกค้าเราเยอะมาก เราถือว่าเราไม่ได้ต้องมาเริ่มต้นใหม่ อืมอ่าเราก็โชคดีว่าเก็บลูกค้าของพ่อไว้อยู่ อ่า นี่ทำได้อร่อยเหมือนพ่อเลย

อันนี้เปิดมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วนะครับผม
แล้วก็มีลูกค้าทานรับประทานกันอย่างต่อเนื่องเลยชักชวนคุณผู้ชม มา ลองทานดู อืม เป็น หลายรุ่นเลย ลูกค้านี่
ตั้งแต่รุ่นพ่อเขาก็เป็นลูกโตลูกเอาหลานมาหลานพาแฟนมาอย่างเงี้ย รุ่นต่อ

สวยเลยดังไปทั่วโลกเลยนะครับผม
ชักชวนคุณผู้ชมให้ลองมาทานผัดไทยของเราดู
อ่าถ้าใครชอบทานผัดไทยนะคะประเภทแห้งแล้วก็ไม่มันก็เชิญได้เลยค่ะที่นี่ค่ะ อ่า

ไม่ผิดหวังค่ะถ้าคอผัดไทยแบบแห้งแล้วไม่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หมูมากเลยนะครับ
ค่ะ
ที่อยากจะมาทานผัดไทยนานากันในวันนี้คงต้องอดใจรอกันนิดนึงนะคะ
เพราะวันนี้ร้านเขาปิดให้พี่หมูของเราได้พักผ่อนกันสักหน่อย
ถึงวันจันทร์เมื่อไหร่พี่หมูก็พร้อมจับตะหลิวสั้นมาปรุงผัดไทยอร่อยๆ

ส่วนช่วงหน้าเราจะไปเปิดประสบการณ์ใหม่กับเมนูก๋วยเตี๋ยวทิเบตที่ร้านหิมาลายา
อย่าพลาดชมเชียวนะคะคุณผู้ชม